เราไม่อยากแต่งตัวแค่ตามวัฒนธรรมสากลนิยม
ไทยจากไทยจิตรลดาชุดไทยวงพิมาน

มีผ้าไหมสุรินทร์ผ้าไหมอุบลจากอีสาน
หรือว่ามีประเภทที่เป็นเป็นซิ่นไตลื้อ
นะคะ แล้วก็เป็นพระราชสถานมาจากลาว
น่าจับตาก็จะเป็นสิ้นลาวที่จะไม่เหมือนกับของไทยอย่างที่บอกว่าชุดที่เป็นอัตลักษณ์ท้องถิ่นที่ใส่ได้ในชีวิตประจำ
จริงๆไม่ได้ลำบากเดือดร้อนอะไรไม่ต้อง ใน
ระเบียบข้อบังคับสภาเนี่ยนะคะก็ที่เขียนเอาไว้
ก็คือเป็นชุดที่มันก็เป็นความที่
ไม่ได้สบายไม่ได้สบาย
พรุ่งนี้เองก็จะคุยกับรือกับท่าน

ชาติพันธุ์นะคะ